ตอนนี้สภาพอากาศหลายพื้นที่เริ่มร้อนขึ้นนะครับแน่นอนสิ่งที่จะมาพร้อมกับความร้อนที่ต้องระวังอย่างต่อเนื่อง
ก็คือสถานการณ์ฝนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงเหมือนในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
แต่ว่าฝนในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะส่งผลต่อการใช้ชีวิตฝนนี้เกิดจากอะไร
เรามาตรวจสอบกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณความกดอากาศสูงที่ก่อนหน้านี้เข้ามา
ทำให้เมืองไทยของเราครับได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็น
แล้วก็ดันฝนลงไปบริเวณทางตอนล่าง
ตอนนี้ฝนนั้นก็ค่อยเขยิบจากตอนล่าง

มาอยู่บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
ก็จะทำให้ในระยะนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวมากยิ่งขึ้น

ก็อาจจะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
ส่วนใหญ่นั้นก็อยู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทย

คุณผู้ชมดูสีน้ำเงินน้ำเงินดีนะครับ

ก่อนหน้านี้นะครับก็เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทย
ตอนนี้ก็เริ่มเขยิบออกจากเมืองไทยของเราไปแล้วนะครับ
จุดที่เราต้องเตรียมรับมือแล้วก็ตรวจสอบอย่างต่อ
นี่ก็คืออีกหนึ่งหย่อมความกดอากาศสูงนะครับ
เป็นบริเวณที่มีความรุนแรง
ของบริเวณความกดอากาศสูงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวก็
คาดการณ์ว่าในช่วงสงกราน
ถ้าหากเราคำนวณไปเรื่อยจะสังเกตว่าค่อยเขยิบเข้ามาใกล้เมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
และในช่วงสงกรานครับก็จะมีโอกาสแพลลงมาปกคลุมเมืองไทยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือนะครับ
การที่มีความร้อนเข้ามาสะสมเยอะแบบนี้
แล้วไปเจอกับอากาศเย็นที่แผ่มาในช่วงดังกล่าวก็อาจจะ
ให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้มาดูภาพรวมกันหน่อยนะครับจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเป็นการคาดการณ์การเกิดฝนการคาดการณ์การแผ่ลงมาของลมหนาวนี่คือกลุ่มฝนนะครับจะสังเกตว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปจะค่อยๆขยับขึ้นไปปกคลุมบริเวณทางตอนกลางประเทศไทยสีเขียวครับ
สังเกตว่ามีการปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
แล้วก็หลังจากนั้นไปอยู่ที่บริเวณอีสานตอนบนในช่วงสิบสี่ครับ
หลังสิบสี่ครับก็จะมีกลุ่มฝนจากด้านบนถูกดันลงมานะครับ

ก็จะมีอิทธิพลต่อหลายจุดหลายพื้นที่
นี่คือสิ่งที่อาจจะต้องเตรียมรับมือแล้วก็ตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
สำหรับใครที่ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งไปเล่นน้ำในช่วงสงกรานนะครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นฝนที่มีความรุนแรงจนทำให้เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นได้ครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ